กันนะคะถ้าจำกันได้เมื่อช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมา
เกิดเป็นประเด็นเรื่องราวของครอบครัวขึ้นมา
สำหรับสาวขวัญอุสามณีกับคุณแม่แอ๊วปรานี
แต่ว่ามาวันนี้ค่ะคุณแม่แอ๊วปรานี
เขาได้เปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกแล้วนะคะ
และดูเหมือนว่าเรื่องราวความสัมพันธ์จะดีขึ้นแล้วด้วย
ดูท่าจะจบลงด้วยดีเลยต้องบอกแบบนี้นะคะ
สำหรับประเด็นปัญหาครอบครัวของนางเอกสาวคนดังขวัญอุสามณี
ที่มีเรื่องของนักร้องนักแสดงหนุ่มคนสนิท
อย่างหนุ่มก๊อฟพิชยะเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ
โดยที่ผ่านมาก็เริ่มมีสัญญาณที่ดีนะคะ
ถ้าเกิดว่าใครเห็นในอินสตาแกรมก็คือเป็นภาพที่ขวัญ
แล้วก็แม่แอ๊วปรานีรวมถึงหนุ่มก๊อฟแล้วก็ครอบครัว

ล่าสุดแม่แอ๊วก็ออกมาเปิดใจค่ะว่าเป็นธรรมดา
ที่แม่ลูกจะมีความเห็นไม่ตรงกันบ้าง
แต่ก็มีการปรับความเข้าใจกันตลอด
ซึ่งตอนนี้ถือว่าทุกอย่างเคลียร์กันลงตัวแล้ว
โดยแม่แอ๊วให้สิทธิ์ขวัญเป็นผู้ตัดสินใจในทุกเรื่องค่ะ
แต่คุณแม่จะคอยให้คำปรึกษาอยู่ข้างเสมอ
ส่วนที่มีข่าวว่าขวัญมั่นกับก๊อฟแล้วนั้น
แม่แอ๊วบอกเลยว่าไปถามคนที่ปล่อยข่าวเอาเองนะ
เราก็ตามใจลูกขึ้นอย่างนี้ค่ะ
แม่ไม่ได้มีทิศถินะระหว่างแม่กับลูกอย่างนี้
ขวัญก็รับงานบ้างแม่รับบ้างเพราะน้องเริ่มโตแล้วไงลูก
แม่ลูกพี่น้องทุกอย่างเหมือนเดิม
คุยกันเหมือนเดิมรักกันเหมือนเดิมค่ะ
ตอนนี้เขาก็โตขึ้นเขาอาจจะมีเพื่อนค่ะ
อันนี้ก็ให้เขาได้คิดได้ตัดสินใจ
แม่ก็คอยประคับประคองอยู่ข้าง
ก็บอกค่ะบอกว่าให้ดูแลกันไป
เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้อง

หนูก็ไปถามกับคนนั้นเลยค่ะว่าเขามั่นกัน

ใครให้ข่าวก็ไปถามเอากับคน

ขวัญบอกใครให้ข่าวพี่ก็ไปถามคนนั้นค่ะ
แสดงว่าคุยกันแล้วจริงดิฉันว่านะคะ
ด้านคุณแม่ตุ๊กปราศัยนิธิภัยศาลกุลค่ะ
แม่ของนักร้องหนุ่มก๊อฟพิชยะนะคะที่มาร่วมงานเดียวกับแม่แอ๊วก็เปิดใจค่ะว่าเรื่องความรักเนี่ยครอบครัวปล่อยให้ลูกชายเป็นคนเลือกแล้วก็เป็นคนตัดสินใจเอาเองส่วนประเด็นที่ว่าแม่นางเอกสาวไม่ปลื้มก๊อฟนั้นแม่ตุ๊กยืนยันเลยว่าไม่ได้ส่งผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างสองครอบครัวแน่นอน
ส่วนจะมีข่าวดีถึงขั้นจัดงานวิวาหรือ
ไม่นั้นนะคะ อันนี้คุณแม่ก็โบยเหมือนกันบอกว่าไปถามลูกชายเอาเองดู แต่ก็ปิดท้ายว่าทุกวันนี้ขวัญเนี่ยก็เหมือนเป็นลูกสะใภ้ตัวเองอยู่เต็มตัวแล้ว
นะคะ จ้าคุณแม่ ไม่เคยมีปัญหากับคุณแม่น้องขวัญอยู่แล้วในแง่มุมนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คุยกันเหมือนปกติค่ะ
ก็คุยกับน้องว่าเราก็ทำดีที่สุดนะคะ
เขารักกันก็เป็นเรื่องของเขาสองคน
ไม่ได้มีอะไรที่เราไม่ชอบหรืออะไร

ลูกเขารักใครเราก็โอเค
เดี๋ยวนี้เราเข้าใจลูกอะไรอย่างนี้มากขึ้น
เขาจะแต่งงานกันนะคะเห็นมีข่าว

ไม่รู้สิเวลาเจอก๊อฟก็ลองไปถามดูสิคะ
มันต้องอยู่ที่คนสองคนเขาคุยว่าคำว่าพร้อมคืออะไร
หรือว่ามีแยบไหมคะว่าคนนี้แหละค่ะลูกสะพ้ายแม่อะไรอย่างนี้
ไม่ต้องแย้มั้งคะเพราะว่าอันนี้มันก็เห็นกันทั่วกันหมดอยู่แล้ว
อืม
จากทั้งสองฝ่ายนะคะดูว่าเรื่องราวนี้จะจบลงได้ด้วยดีจริงแล้วแหละ

ใครก็รู้ ได้รับเสียงกรี๊ดกราดจากเราสื่อมวลชนกันยกใหญ่เลยทีเดียวนะ